คุณผู้ชมคะจากจังหวัดภูเก็ตพาคุณผู้ชมลงใต้ไปอีกนิดนึง
ไปที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่
ไปดูการทลายบ่อนการพนันเย้ยกฎหมายมาก

ตั้งวงกันกลางอำเภอหัดใหญ่เลยคุณ กลางเมืองเลยนะ
ใช่ค่ะคราวนี้จับได้ทั้งชายและหญิงนักพนันกว่าร้อยคน
มูลค่าเรื่องของเงินสดสามารถยึดได้นับ๑๐ล้านบาทเลยทีเดียว
ไปดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะพลตำรวจตรีปิยวัฒน์นาควานิช
ผู้อำนวยการกองข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวานผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็มีการสนที่กำลังทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองกว่า หนึ่งร้อย นายเนี่ยนะคะ
บุกทลายบ่อนป๊อกเด้งกลางเมืองหาดใหญ่ อ่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะสามารถจับนักพนันทั้งชายและหญิงได้รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
แบ่งเป็นชายเจ็ดสิบคนแล้วก็หญิงห้าสิบห้าคน
เจ้าหน้าที่เขามีการตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นพนันด้วยนะคะทั้งไพ่ทั้งอุปกรณ์การเล่น
ไพ่เขาบอกว่าตรวจยึดได้นับร้อยสำนับสำรับเลยเยอะนะคุณ
นอกจากนี้ยังมีเงินสดบนโต๊ะประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทรวมถึงรวมถึงปืนพกสั้นอีกประมาณสองกระบอกอีกด้วย
ครับ นอกจากเงินสดบนโต๊ะแล้วคุณ ยังมีเงินสดที่เก็บอยู่ในตู้เซฟอีกจำนวน สิบ มัดนะคะมัด
ละหนึ่งล้านบาท รวมทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนบาท
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันเล่นพนันเอาทรัพย์สินก่อนควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดเนี่ย
ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังไม่จบนะคุณ
เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็ไปบุกทลายบ่อนป๊อกเด้งที่บริเวณกลางป่าละเมาะ
พื้นที่หมู่สี่ถนนลบบุรีราเมราเมศตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ด้วยนะคะ
ก็จับนักพนันทั้งชายและหญิงรวมได้อีก ยี่สิบ คน
อุปกรณ์การเล่นพนันหลายรายการ ทั้งโต๊ะเก้าอี้ชิปที่ใช้แทนเงินเงินสดจำนวนหนึ่ง
รถจักรยานยนต์ สี่สิบ คัน แล้วก็รถยนต์อีก ยี่สิบ คันด้วยกัน
ก็จัดการส่งตัวนักพนันทั้งหมดดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ